ส่วนเรื่องราวของผลการแข่งขันกีฬาอื่นรอบโลกก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ดูที่ไทยครับ
เป็นกอล์ฟไทยแลนด์จูเนีย กอล์ฟทัวร์นะครับในบ้านเรา
รายการที่ เจ็ด จี เอส บี Junior Golf Challenge ที่สนามบุรพา กอล์ฟคลับจังหวัดชลบุรีครับ
แข่งสามรุ่นไฮไลท์ที่คลาสเอชายแล้วก็หญิงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีครับ
กล้วยไม้งามนะครับสกอร์รวมสามอันเดอร์ส่วนแชมป์ฝ่ายหญิงเนี่ย
เป็นทาง นรมนนุษศิลานะครับ สกอร์รวมเนี่ยห้าโอเวอร์
โดยสนามสุดท้ายแข่งวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่
กรมภาระศึกษากันบ้างนะครับ โดยดรปัญญาหาลำยวง
อธิบดีกรมพละศึกษาก็เป็นประธานในพิธีประชุมเสวนาองค์กรเครือข่ายการพัฒนาบุคลากรด้านการพละศึกษาและก็การกีฬา
ระหว่างกรมพละศึกษาแล้วก็ห้าหน่วยงานซึ่งการลงนามร่วมกับห้าหน่วยงานในครั้งนี้นะครับก็บอกว่าเป็นการลงนามสัญญาในการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างเป็นทางการแล้วก็ต้องการให้ประชาชนนั้นหันมาออกกำลังกายครับ อีก
ชกมวยวันเดียวนะครับวันเดียวจบห้ายกชกสองนาทีแล้วก็พักสองนาที
พิกัด ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม แชมป์เนี่ยรับเงินรางวัลสูงถึง หกแสน บาทครับ
มีกิจกรรมที่จะแจกรางวัลนะครับมอบรางวัลนักกีฬาดีเด่น อยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นภาคค่ำก็มีมวยสุดสวยมวยไทยโลกนะครับ
ซึ่งซึ่งจะขออนุญาตว่าสุดสวยมวยไทยโลกเนี่ยก็เป็นกิจกรรมกีฬามวยที่เราจะส่งเสริมสนับสนุนนะครับ
แล้วก็จะเผยแพร่นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ ผ่าน สตรีนะครับ
ซึ่งเป็นมวยไทยหญิงนะครับ เพื่อให้ได้โลกรับรู้รับทราบนะครับ
แล้วก็จะได้มีนะครับนักกีฬามวยหญิงกันทั้งทั่วโลกนะครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับ สิบหก ธันวาคมนี้ซึ่งเป็นวันกีฬาแห่งชาติ
ถ่ายเท่าสดทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
โดยวันนั้นจะมีพิธีมอบรางวัลเกียรติยศกับคนในวงการกีฬา
แล้วก็ช่วงค่ำจะเป็นการชกสุดสวยมวยไทยโลกจัดที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากครับ
และวันนี้เน้นย้ำครับเรื่องของมวยอย่าพลาดนะครับ
ป้องกันแชมป์เจ็ดสิบสามกิโลกรัมกับทางบัวเงินค่ายแสนสุกยิม
ถ่ายละสดเวลาสี่โมงถึงหกโมงเย็นทางหน้าจอไทยรัฐครับ